เบรกนี้ค่ะมาที่ละครเรื่องแรกของจันจินะคะ
จันจิวงไกอานั่นเองค่ะเล่นละครเรื่องแรก

อยากเล่นเลยอยากเป็นดาราขึ้นมาทันทีเลย

แต่ว่าผิดคาดนะคะไม่ได้โดนโจมตีค่ะ

ที่สำคัญค่ะคุณพ่อเข้าใจครอบครัวเข้าใจ
แล้วก็หนุ่มมาริโอเนี่ยก็ไม่ห่วงด้วยค่ะ
ใช่เหรอไม่ห่วงเป็นฉันถ้าเป็นแฟนฉันฉันห่วงนะ

เริ่มมีผลงานด้านการแสดงออกมาให้แฟนได้เห็นกันแล้วค่ะ

ก็ทำให้กระแสตอบรับออกมาเนี่ยดีทีเดียวนะคะ
โดยเจ้าตัวนั้นเผยว่าปลื้มใจที่แฟนๆนั้นชอบ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากนะแต่ก็ท้าทายค่ะ
คุณพ่อก็ได้ชมผลงานแล้วแล้วก็เข้าใจ
ก็ไม่ได้สั่งให้ลดลงแต่อย่างใดนะคะ

แต่ก็มีแซวด้วยนะว่าฝีมือของเธอนะ

มันเป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกัน
เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เราได้เล่นบทเรียบร้อย

พอเราได้มาเล่นนี้จริงรู้สึกว่ามันสนุกมากกว่า
รู้สึกแค่เปลืองตัวเป็นเป็นการพูดเล่นๆมากกว่า

ได้ได้แสดงอารมณ์ออกมาได้ชัดเจนมากกว่า
คุณพ่อเตือนคุณพ่อแล้วว่า
ป๊ามันมันโป๊นะป๊าไม่ดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรลูกป๊ารู้ว่าคือการแสดง

ว่ามันแบบว่ามันไม่ใช่บทที่โป๊แบบไร้สาระ
ไม่ได้อะไรพี่เขาก็เห็นว่ามันเป็นการแสดง
เขาก็ติดตามดูใช่ไหม มีบ้าง

ก็บอกว่าโอเคโอเคดีนะดี

น้อยลงหรือมากขึ้นหรืออะไรอยู่แล้วค่ะ
ก็คือคือเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
โอเค เป็นคุณพ่อที่เข้าใจมากๆนะคะ เข้าใจผลงานของลูกสาวด้วย อันนี้น่า ชื่นชมใช่ค่ะ